เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
ว้าว เห็นบรรยากาศแล้ว คิดฮอดบ้านเด้มันช่างเขียวขจี อีหลีอีหลอไปหมด
ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่หอมวาปีฟาร์มตั้งอยู่ที่บ้านหนองเสือตำบลหนองทุ่ม
อำเภอวาปีปฐุมจังหวัดมหาสารคาม
โดยที่แห่งนี้มีคุณการระวีบัวบุญเป็นเจ้าของฟาร์มที่ได้ใช้พื้นที่ ยี่สิบสอง ไร่เศษ ปลูกหญ้าเลี้ยงควาย ขายหญ้าเลี้ยงคน
อันนี้เนี่ยเป็นโซโลแกนของทางฟาร์มเขาเองเลยนะครับ
ซึ่งเมื่อก่อนที่แห่งนี้คุณการระวีบอกว่าคุณพ่อของตัวเธอเองน่ะได้ทำเป็นเกษตรสวนผสมมาก่อนมีการขุดสระน้ำไว้เกือบสิบสระ
พอได้มาเลี้ยงควายเข้าเริ่มมีปัญหาไม่มีย่าให้ควายกินครับ
พื้นที่บริเวณแถวนี้คนที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายส่วนใหญ่ไม่ปลูกหญ้า แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องหญ้าหาหญ้าลำบากตอนหน้าแล้ง ก็เลยลองค้นหาสายพันธุ์หญ้าที่มันปลูกได้ในที่นา ไปแสวงหาพันธุ์หญ้าจากทั่วประเทศ ซึ่งสามารถปลูกในที่นาได้มาทดลองปลูกก่อน
นี่นะที่ฟาร์มแห่งนี้เขาทำเป็นโชว์รูมย่าเลยนะมีย่าอยู่เจ็ดชนิดด้วยกัน
ว่าแต่มีย่าอะไรบ้างครับ ก็จะมีหญ้าไนท์หญ้าแพงโกล่า
หญ้ามันมาเลหลงซุปเปอร์หญ้าหวายข้อ แล้วก็หญ้าขนไม่มีขน
ย่ามันสยาม ว้าวปลูกย่าไว้เยอะขนาดนี้

ไม่ทดลองปลูกปูบ้างล่ะครับ
หยอกขำนะคุณผู้ชม
ที่คุณการระวีเขาได้ทดลองปลูกย่าไว้หลากหลายสายพันธุ์เนี่ยนะครับ
ก็เพื่อเป็นทางเลือกให้กับลูกค้านั่นเองครับ
ซึ่งคุณการระวีบอกกับเกษตรทำเงินของเราว่า
ในการปลูกย่าไม่ยากเลย
พอหลังจากการหวานท่อนพันย่าเสร็จนะฮะ

จากนั้นประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัน
ย่าก็จะเกิดอย่างเขียวชะอุ่ม
เท่านี้ก็สามารถตัดขายและนำไปให้วัวควายกินได้แล้วล่ะครับ

ปลูกย่าเนี่ยสามารถคืนทุนได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราขาย

ก็คือเราแค่ให้น้ำให้ปุ๋ยเขาก็จะโตขึ้นมา
ปีนึงตัดได้ประมาณแปดรอบแปดรอบ

โดยคุณการระวีจะตัดย่าขายในราคากิโลกรัมละสองบาท
ตัดขายครั้งเดียวก็ได้กำไรถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทแล้ว

แต่ถ้าตัดขายทั้งปีก็ขายได้เป็นแสนบาทต่อไร่เลยทีเดียวนะครับ

ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง